ส่วนที่สมุทรปราการนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เอง
มีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในหมู่บ้านเลยนะ
แล้วปรากฏว่าคือมีเด็กวัยรุ่นเขากำลังนั่งเล่นเกมกันอยู่สี่คน
เนี่ยค่ะแล้วมอเตอร์ไซคันนี้เข้ามาปุ๊บนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ ยิงใส่เลยค่ะ
คาดว่าเป็นนักศึกษาต่างสถาบันที่เคยขัดแย้งกันก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะ นี่นี่นี่นี่
เออคือขี่มอเตอร์ไซค์มาปุ๊บจอดลงไปก่อเหตุยิง
แล้วก็รีบหลบหนีไปเลยนะคะเนี่ยภาพกล้องวงจรปิด
จากบ้านข้างเคียงเขาจับภาพเอาไว้ได้ค่ะคนร้ายสองคนนี้สวมชุดปิดบังใบหน้า
ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในหมู่บ้านแล้วก็นำยิงไปที่บ้านหลังหนึ่ง
จากนั้นขี่รถหนีไปอย่างเร็วเลยค่ะ
โดยเนี่ยค่ะบ้านที่ถูกยิงนะคะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้น
เลขที่ สามเก้าสี่ทับสองเก้าหนึ่ง หมู่บ้านปิติวิลล่าซอยย่อยสี่หมู่สอง
ตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองสมุทรปราการ
ตำรวจไปตรวจสอบค่ะโอ้โหรอยเลือดกระจายเต็มพื้น
ชั้นหนึ่งส่วนประตูกระจกหน้าบ้านก็ถูกกระสุนแตกเสียหาย
พบหัวกระสุนไม่ทราบขนาดตกอีกสี่หัว
ส่วนบริเวณถนนหน้าบ้านเนี่ยนะคะพบซองปืนหนังสีดำตกอยู่หนึ่งอัน
ในบ้านพบผู้บาดเจ็บสี่รายค่ะคือนางสาวสวรรคพุทธพงศ์อายุยี่สิบสี่ปี
มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ขาข้างซ้ายหนึ่งแผลนายพงศธรวัฒถากรอายุยี่สิบสี่ปี
มีบาดแผลถูกยิงเข้าคอและแขนซ้ายบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะคนนี้อืม
ธนพัฒน์คำมาอายุยี่สิบสี่ปีถูกยิงเข้าที่ขาขวาหนึ่งแผลและหัวโป้ง
หัวนิ้วโป้งซ้ายถูกกระสุนฉีกขาด นายปรเมศอินจันทร์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
ถูกยิงเข้าที่ขาซ้ายหนึ่งแผล ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ค่ะ
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรประการนะคะ อืมค่ะทีนี้ทางด้านของนายภควัฒน์
โอ้โหนี่เจ็บสี่เลยนะคุณผู้ชมนายพักควัฒน์คนนี้อายุยี่สิบสี่ปี
เขาบอกตัวเขาว่าเป็นเจ้าของบ้าน เล่าแบบนี้นะว่าพวกทุกทุกคนเนี่ย ค่ะ
เขากับเพื่อนกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สองของสาขาช่างวิศวกรโยธา
ก็เป็นสถาบันเทคโนโลยีแห่งหนึ่งนะคะก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เพื่อนสี่คนแวะมาหาที่บ้านกันแล้วก็มานั่งเล่นเกมโทรศัพท์กันอยู่หน้าบ้าน
เอาจริงก็มาบ่อยแหละนะแล้วก็มีเพื่อนอีกคนที่อยู่ในบ้าน
อยู่ดีเพื่อนคนนี้ที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเขาบอกว่าเห็น
เห็นว่ามีผู้ชายสองคนโอ้โหแต่งกายมามิดชิดมีหมวกกันน็อกเต็มใบ
ค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาไม่มีทะเบียนอีกต่างหาก เข้ามาในหมู่บ้าน อืม
ผิดสังเกตเขาบอกว่าเพื่อนบ้านคนที่เห็นเนี่ย
รู้สึกว่ามันไม่ปกติแล้วรีบโทรมาบอกเขานะคะ
โทรมาบอกเขาบอกว่าเฮ้ยระวังนะเนี่ยมันมีรถคันต้องสงสัยเนี่ย
มาแบบนี้จังหวะนั้นค่ะเขาบอกเขาเห็นรถมอเตอร์ไซคันนี้
หน้าบ้านออกไปดูคนร้ายที่นั่งซ้อนท้าย
ชักปืนยิงมาที่เขาทันทีหนึ่งนัดแต่ถามว่าแล้วทำไมถึงรอด
ก็กระสุนมันพลาดเขาก็วิ่งหนีตายเข้าไปในบ้านค่ะ
ก่อนที่คนร้ายเนี่ยจะกระหน่ำยิงเข้าไปในบ้านอีก ห้าถึงหก นัด
สิ้นเสียงปืนค่ะก็ปรากฏว่าเพื่อนสี่คนเนี่ย
ที่ตอนแรกจะมานั่งเล่นโทรศัพท์มือถือเล่นเกมกันเจ็บหมดเลย
โทรแจ้งตำรวจแล้วค่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงเขาหน่อยนะคะ อันนี้นั่งเล่นเกม เล่นเกมอยู่แล้วมามันจอดยังไงครับ
มันจอด เพื่อนผมโทรบอกว่ามันมีรถสองคันใส่หมวกกันน็อกสีดำ ผมก็แบบว่าขี่ผ่านมาผมออกมามันจอดนี่ ไม่น่าวนครับ เพราะผม นั่งอยู่หน้าบ้านไม่เห็นไม่เห็นอะไรเลย ตรงนั้น มาวนก่อนไหมหรือว่ามาเลย มันจอดตรงนี้ก่อนอ๋อมาจอดตรงนี้เขาได้
โกนเรียกเราปะ กดเลยกี่นัด หกนัดโดนเพื่อนเราที่นั่ง ไม่ได้ตะโกนครับลงมากดเลยประมาณหกนัดครับโดนเพื่อนโดนเพื่อนหมดเลยครับพอรู้ว่าเป็นแบบฝั่งหน้า คนละฝั่งกันทาง เป็นเคยเป็นเคยเป็นคู่อริของเพื่อน แล้วเขามาก่อเหตุยังไง ไม่ไม่น่ามีไม่น่าเคยเป็นครับ เกี่ยวกับสถาบันไหมถามจริงนะ น่าน่าน่าใช่ โอ้เนี่ยผู้สื่อข่าวถามคุณผู้ชมได้ยินไหมเนี่ยมันเกี่ยวกับสถาบันหรือเปล่าเอา
ชาวบ้านแถวนั้นล่ะเห็นหรือเปล่า
ชาวบ้านบอกว่าเห็นคนร้ายเนี่ยสวมหมวกแบบนี้

เอ๊ะหรือจะเป็นพวกมาเก็บดอกเบี้ยรายวัน อ๋อ
แล้วเห็นขับรถมาไม่พูดอะไร
โอ้โหชักปืนยิงกระหน่ำกันเลย

มาจอดตรงเนี้ยนะ จ้าได้ยินเสียงป้องป้องป้องป้องเอ้าเฮ้ย ยิงกันหรือเปล่าแล้วก็เลยวิ่งมาดู เนี่ยเข้าไปข้างในเนี่ยตรงนี้ยิงเข้าไปตรงไหนครับ คนเจ็บเขา
นี่นะคะเพื่อนบ้านก็เล่าเหตุการณ์ที่เห็น

ก็เลยต้องลงไปตรวจสอบพื้นที่ดูอีกครั้งหนึ่งก็ไป

มาตั้งแต่หัวค่ำตีหนึ่งตีสองจึงพากันกลับ
ซึ่งคุณแม่บอกว่าพยายามบอกบ่อยแล้วว่าอย่าไปเสียงดังรบกวนคนอื่นเขานะ
ส่วนประเด็นที่กลุ่มลูกชายถูกยิงยังไม่ทราบเลยว่าสาเหตุจริงมันเกิดจากอะไรค่ะ
ส่วนทางตำรวจฝ่ายสืบสวนสภ.เมืองสมุทรปราการอยู่ระหว่างตรวจสอบกล้องวงจรปิด
บริเวณใกล้เคียงที่เกิดเหตุจะได้แกะรอยเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีนะคะ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกเติมรัฐจินดาวัฒน์ผู้กำกับสภ.เมืองสมุทรปราการบอกว่า
ตอนนี้ตำรวจสอบปากคำผู้บาดเจ็บแล้วสี่ปากทั้งหมด
ยืนยันตรงกันว่าไม่เคยมีเรื่องกับใคร
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะคะ
ส่วนตัวผู้บาดเจ็บตอนนี้อาการปลอดภัยแพทย์ให้กลับบ้านได้แล้วสองคน
ยังเหลือสองคนที่รักษาตัวอยู่นะคะ
เดี๋ยวต้องสอบสวนหาสาเหตุแหละว่าตกลงแล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ
ไม่ว่ามันจะเกิดจากอะไรจะมาทำแบบนี้อยู่ดีก็ขี่เข้าไปในหมู่บ้านเขา
แล้วก็ไปชักปืนยิงรัวเนี่ยห้าหกนัด
มันทำได้ยังไงนะไม่ใช่ในหนังนะคะ
คุณผู้ชมมาดูเหตุคนร้ายไปบุกเดี่ยวชิงทองกันบ้าง